ส่วนอีกเรื่องหนึ่งไปดูเรื่องของการช่วยเหลือ

เป็นเรื่องราวของน้องฟีโน่หากจำกันได้
เป็นเด็กชายยอดกระตันอยู่อยู่ที่อุดรธานี
ตอนนี้นะครับทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี

มีการยกเสาเอกบ้านหลังใหม่ให้น้องฟีโน่และครอบครัวแล้วนะครับ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีผู้ว่าชยาวุฒิจันทร
พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจทหารฝ่ายปกครองและก็ชาวบ้าน
พื้นที่ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานนะครับ
ช่วยกันยกเสาเอกบ้านหลังใหม่
นี่น้องฟีโน่เริ่มช่วยด้วยเหมือนกัน

เป็นนักเรียนชั้นปสองโรงเรียนบ้านบ่อคำ
ซึ่งเป็นเด็กชายยอดกระดันอยู่ที่ฐานะยากจน
พักอาศัยอยู่กับคุณยายและคุณแม่ที่ป่วย
รวมถึงน้องชายที่ยังเล็กอยู่แล้วก็ต้องเดินทางไกลมาเรียน
แล้วก็ต้องเดินทางกลับไปดูคุณแม่และคุณยายแล้วก็น้องด้วย
ค่ะ นะครับโดยหลังปรากฏเป็นข่าวผ่านสื่อต่างๆนะครับ
ได้มีผู้ใจบุญบริจาคเงินช่วยเหลือกว่า สี่แสนสามหมื่น บาท
แล้วก็ผอโรงเรียนและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองได้หาบรือกันนะครับว่า
นำเงินส่วนหนึ่งที่ผู้ใจบุญบริจาคมา
สร้างบ้านเป็นที่พักอาศัยให้กับครอบครัวของน้องฟีโน่
ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีกำชับให้ทุกฝ่าย
ช่วยกันดูแลการสร้างบ้านใหม่ให้เป็นไปตามประสงค์ของผู้บริจาคเงินด้วย
นี่น้องฟีโน่ก็รอดู
โดยมีเพื่อนน้องฟีโน่ก็รอดูด้วย
โดยทางผู้มนวยการโรงเรียนบ้านบ่อคำนะครับ
พอธรรมรัฐธรรมพุทธวงศ์บอกว่า
แบ่งเงินที่ผู้มีจิตสถาบริจาคมา
สร้างบ้านประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาท
โดยมีนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพหนองหาน
แล้วก็ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจในการช่วยสร้างนะครับ
โดยไม่คิดค่าแรงแม้แต่บาทเดียวนะ
ส่วนแบบบ้านได้รับความอนุเคราะห์จาก
นายช่างเทศบาลตำบลผักตบ
คาดว่าจะใช้เวลาสร้างประมาณหนึ่งเดือน
หลังจากเมื่อวานี้วางเสาเอกเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็น่าจะอีกทียี่สิบเจ็ดตุลาคม

ส่วนเงินที่เหลือจะเก็บไว้เป็นเบี้ยยังชีพ

ได้ใช้จ่ายโดยจัดสรรแบบนี้
บอกว่าเดือนหนึ่งประมาณสัก สี่พัน บาทนะครับ
เป็นค่าใช้จ่ายในบ้านเป็นค่ารักษาพยาบาล
แล้วก็ดูเรื่องของสิทธิต่างนะครับ